บอกว่าคนที่เจอเนี่ยออกไปหาปลา

สีทองแบบนี้เลยเขาก็เลยมีความเชื่อว่าจะมาให้โชคค่ะ

สีมันเป็นแบบพาสเทลทองอ่อน
พาสเทล พาสเทล อ๋อทองอ่อน
คุณต้องเข้าใจนะสายตาของผู้หญิงเนี่ย
เวลาเขาแบ่งเฉดสีมันจะมีมากมายหลายเฉด

ถ้าแมนอย่างเราบางทีมองว่าเอาสีทอง
สีน้ำตาลออกขาวก็ได้ว่ากันไป
แต่ถ้าเป็นสายตาของสาวอย่างคุณเนี่ยยังไง
มันจะมีเฉดที่ดูมีสีขาวผสมสีน้ำตาลมากหน่อย
ก็เป็นแบบพาสเทล พาสเทล ใช่ก็

คุณเดี๋ยวคุณจะบรรยายอีกนานไหมคะ อ๋ออยากทำไมเล่าต่อ

มีคนร้องบ้านเลขที่อยู่อยากรู้
เอาเป็นว่าเขาเป็นสีทองทองเออ
ตัวเขาก็น่ารักดีแบบนี้นะคะแต่คนไทยเรียกว่าเผือกเนาะ
คุณผู้ชมครับบ้านเลขที่ที่มี เอ๊ะเต่าเผือกหรือเต่าทองนะตอนนี้
ถ้าเต่าทองมันก็เป็นแมลงอะสิคะ

เต่าตัวนี้อยู่บ้านเลขที่หกร้อยเก้าสิบสองทับสิบสี่ค่ะ
ศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
เจ้าของบ้านชื่อนางสาวสาวจวงพันธ์อายุสามสิบปี
เขาเล่าให้ฟังว่าสามีเนี่ยออกไปจับปลาทุกคืนแหละ

คิดว่าจังสั้นล่ะก็เลยอุ้มกลับบ้านมาเลยค่ะ
บอกว่าเต่าตัวนี้อายุน่าจะประมาณสามปี
และบอกด้วยนะก่อนที่จะเจอเต่าเธอฝัน
ฝันว่าหยิบเหรียญสิบบาทมาสามเหรียญ
ฟังดีนะหยิบเหรียญสิบบาทมาสามเหรียญ
เธอก็เลยคิดว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกันหรือเปล่า
เหรียญกับเต่าเหรอ ใช่ค่ะ
เกี่ยวกันยังไงไม่รู้นะแล้วแต่จะวิเคราะห์แล้วกันเนาะ
ผมรู้จักอย่างเดียวคือสิบสามเหรียญอร่อยมากเลย

บ้าง มันเป็นร้านอาหารไม่เกี่ยวกัน
คุณผู้ชมค่ะชาวบ้านที่รู้ข่าวก็ขอมาดูเต่าทองกันค่ะ
ก็ว่ากันไปแต่คุณยังไม่ได้บอกบ้านเลขที่
เขาบอกแล้ว บอกไปแล้วคุณไม่ตั้งใจ

รอดูหัวม้วนเอาแล้วกันนะ โอ้โหใช้คำว่า
คนโบราณอย่างนี้เหรอพี่ดาว